ดูเรื่องกระแสนาฬิกาบิ๊กป้อมนะคะก็มีทั้งคนให้กำลังใจ ครับ
แล้วก็คนที่อยากจะให้บิ๊กป้อมลาออกเพื่อแสดงสปีริตนะคะ
โดยมีการล่ารายชื่อกว่า แปดหมื่น รายชื่อ แต่ว่าทางพลเอกประวิตรเอง
ก็ยืนยันที่จะทำงานต่อเพราะว่าก็เชื่อมั่นว่ายังมีประชาชนที่ให้กำลังใจอยู่นะคะ
พลโทคงชีพตันตวานิชโฆษกกลาโหมก็ยืนยันว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตั้งใจทำงานเต็มร้อย
เพื่อดูแลความมั่นคงให้กับประเทศนะคะโดยที่ไม่หวั่นต่อกระแสกดดันให้ลาออก
จำนวน แปดหมื่นสิบแปด รายชื่อ ถึงนายกรัฐมนตรี
เพื่อให้พลเอกประวิทย์แสดงสปีริตด้วยการลาออกเรื่องของนาฬิการูนี่แหละ
เพราะว่ายังมีการที่มีเสียงของภาคประชาชนยอมรับในการทำงานด้านความมั่นคง
แต่ก็ยังรับฟังการแสดงความคิดเห็นต่างๆตามกรอบกฎหมายโดยไม่ปิดกั้นเสรีภาพ
ขณะที่นางทิชานานครอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
ก็โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ขอรณรงค์ให้คนมาร่วมลงชื่อให้พลเอกประวิทย์นั้นลาออกนะคะ

ถือว่าเป็นการสะท้อนการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์
ที่เชื่อว่ามีความหมายต่อการทำหน้าที่ของพลเอกประวิตรด้วยนะคะครับ